เอาล่ะมาต่อกันที่คุณแม่แพทย์กันบ้างดีกว่าคุณแพทย์นับประพาเนี่ย
รับงานพิธีกรเนี่ยโอ้โหหลายรายการมากมากล่าสุดมาจัดรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง
ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะคุณผู้ชมงานนี้เนี่ยเจ้าตัวขอชี้แจงว่า
ได้ขออนุญาตกับทางต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็วอนผู้จัดทุกค่ายทุกช่องเลยนะ
สามารถจ้างงานได้แบบเต็มพิกัดเพราะว่าภาระตอนนี้ของเธอเยอะเหลือเกิน
เลี้ยงดูน้องเรสซิ่งเนี่ยกับครอบครัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาไปฟังเสียงกันหน่อย ตอนนี้ภาระเราเยอะมากขึ้น
แล้วแพทย์ดูลูกคนเดียวก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์
ในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า
มันก็เลยทำให้เราต้องวิ่งวิ่งเยอะหน่อย
เลยขออนุญาตทางผู้ใหญ่ว่าเออขอคว้าโอกาสนี้ไว้หน่อยดีกว่า
แล้วมันก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็เราก็เลยแฮปปี้
ก็เลยขออนุญาตทำหน่อยนะอีวงอีเวนต์เรียกได้นะ
นั่นแหละค่ะชัดเจน ใช่แล้วนะคะ
ส่วนฟีดแบ็ครายการแชร์ข่าวสาวสตรองของแม่แพทย์เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับจูนและอยากให้ทุกคนให้กำลังใจพิธีกรทั้งสี่สาว
โดยเฉพาะคุณแม่แอฟทักษะออนที่บอกกับทีมงานว่างานครั้งนี้เนี่ย
ท้าทายความสามารถของเธอจริงค่ะ
เราให้กำลังใจพี่แอฟมากเพราะว่ามันเหมือนเขาบอกเลยขนาดตัวพี่แอฟเองยัง
บอกเลยว่ามันเหมือนการก้าวข้ามสิ่งที่เขากลัวมาตลอดตลอดตอนนี้พี่แอฟก็กำลังปรับตัวอยู่
อยากให้ทุกคนที่ดูเนี่ยให้กำลังใจพี่แอฟกันเยอะ
คือเข้าใจคุณแอฟนะเพราะว่าทั้งชีวิตเนี่ยตัวเธอเองก็เป็นนักแสดงมาตลอด
นี่ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรครั้งแรกของคุณแม่แอฟนะคะ
ฉันได้มีโอกาสได้ติดตามแชร์ข่าวสาวสตรอง
คุณแอฟเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เขาเรียกว่ามีสไตล์ที่โดดเด่นในการเล่าข่าวของเขา
คุณผู้ชมลองเปิดดูวันพรุ่งนี้นะคะเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจันทร์ถึงศุกร์เลย

แต่ละสาวก็จะมีมุมมองการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะ ใช่